ที่หัวหินก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่มีเหตุระเบิดเกิดขึ้น
ดังนั้นเขามีการจัดกิจกรรมทริปกอดหัวหิน
เป็นการจัดกิจกรรมหลังจากมีเหตุระเบิด
เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ
วันนี้เนี่ยมีกลุ่มนักปั่นกลุ่มรักหัวหิน
เชิญชวนประชาชนให้ร่วมกิจกรรมนี้
แล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นการต้อนรับนักปั่นจักรยาน
จากทั่วทุกภูมิภาคที่จะไปร่วมงานนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณวัชรีดวงใสค่ะ
สมาชิกจักรยานรักหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ร่วม ยี่สิบ คน
ตั้งขบวนเพื่อออกปั่นจักรยานรณรงค์และเตรียมความพร้อมในกิจกรรมทริปกอดหัวหินวันพรุ่งนี้
โดยคาดว่ามีผู้ร่วมทริปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน และมีขบวนรถจักรยานยนต์คลาสสิกไปร่วม
เพื่อสร้างขวัญกำลังใจและเป็นการบ่งบอกว่า หัวหินยังเป็นสถานที่สำคัญที่ยังไปท่องเที่ยว หรือไปใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย
แม้วันนี้จะมีสายฝนโปรยปรายลงมาตั้งแต่ช่วงเช้า แต่สมาชิกทุกคนไม่ถอดใจ ปั่นจักรยานไปรอบแลนด์มาร์คในพื้นที่
จุดหมายปลายทางคือโรงเรียนเทศบาลบ้านบ่อฝ้าย โดยขบวนเริ่มจากพระราชวังไกลกังวล ไปตามพื้นที่รอบเมืองถนนเพชรเกษม
ผ่านหอนาฬิกาซึ่งเป็นจุดที่เกิดระเบิด เมื่อวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
จากนั้นปั่นเข้าซอยหัวหิน ห้าสิบเจ็ด ที่มีนักท่องเที่ยวและชาวบ้านกำลังจับจ่ายซื้อของ
และถนนเส้นนี้ได้รับผลกระทบช่วง สองถึงสาม วันหลังเกิดเหตุด้วย
จากนั้นขบวนจักรยานปั่นผ่านสำนักงานเทศบาลเมืองหัวหิน เพื่อไปแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกหนึ่งแห่ง คือสถานีรถไฟหัวหิน
โดยสมาชิกชมรมได้หยุดพักทานอาหารเช้า เพื่อเตรียมไปทำกิจกรรมส่งเสริมและช่วยเหลือสังคม
ส่วนในเรื่องของการปั่นจักรยานพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องการให้ทุกคนนะครับทั้งประเทศนะครับ
ทราบว่าวันนี้เนี่ย เมืองหัวหินเนี่ยนะครับ เป็นเมืองที่สวยงามเป็นแหล่งท่องเที่ยว
แล้วก็กลุ่มต่างๆที่มาเนี่ยนะครับ อยากให้มาปั่นที่นี่ครับ สถานที่ปั่นนะครับมีมากมาย
เราจะปั่นดูกลุ่มของชาวบ้านทั้งหมด เหมือนกับการเยี่ยมชมเมืองของหัวหินด้วย
ตอนนี้ก็ถือว่าส่วนหนึ่งที่เราเข้ามาที่โรงเรียนนี้ มันก็เป็นกิจกรรม ต่อเนื่อง นะครับ
ที่ในเรื่องของการเก็บขยะซึ่งมันเป็นการต่อยอดของกลุ่มจักรยานรักหัวหินของเรา
เมื่อถึงจุดหมายปลายทางโรงเรียนเทศบาลบ้านบ่อฝ้ายแล้ว
นักปั่นทุกคนได้ช่วยกันนำขยะเหลือใช้ที่เก็บไว้มอบให้กับทางโรงเรียน
ซึ่งมีโครงการธนาคารขยะรีไซเคิล โดยนำขยะไปใช้ได้ใหม่ภายในโรงเรียน
และรับขยะอลูมิเนียมเพื่อนำไปทำขาเทียมให้กับผู้พิการ
นับเป็นกิจกรรมใหม่ที่ทางกลุ่มได้ร่วมกันทำขึ้นเพื่อส่งเสริมสังคม
สาครช่วยศรีนวลหนึ่งในสมาชิกที่ร่วมปั่นจักรยานบอกว่า
ดีใจที่หลายหน่วยงานและประชาชนให้ความสนใจ
กับการสร้างความมั่นใจและความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว
ที่จะกลับมาเที่ยวหัวหินได้เหมือนเดิม
และเตรียมพร้อมต้อนรับคณะปั่นจักรยานจากทั่วภูมิภาควันพรุ่งนี้ ร่วมด้วยค่ะแล้วรู้สึกดีใจนะคะที่จะได้มีโอกาสต้อนรับนะคะ นักปั่นทั่วทั้ง ภูมิภาคค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เมืองหัวหินยินดีต้อนรับเสมอนะคะ ในแต่ละวันเราก็จะร่วมปั่นกันนิดหน่อยนะคะ เพื่อ save ร่างกายเรา แต่พรุ่งนี้จะ
เป็นโอกาสพิเศษที่ว่าเรายินดีต้อนรับสำหรับนักปั่นทั่วทุกภาคค่ะ นอกจากกิจกรรมที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้ว
ทางสมาชิกยังเห็นความสำคัญของเรื่องสุขภาพ
ที่ได้จากการออกไปปั่นจักรยาน
และการมีสุขภาพจิตที่ดีที่ได้จากการมีสุขภาพที่ดี
และได้พบปะพูดคุยกับเพื่อนใหม่ที่มาจากหลายพื้นที่
วัชรีดวงใส ข่าวเทรัฐทีวี รายงาน